การซักซ้อมแผนเพื่อเข้าช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตที่ติดถ้ำหลวง
ขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายยังคงเป็นที่สนใจนะคะ
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายอยู่ระหว่างการเตรียมพร้อมเพื่อซักซ้อมแผน
บรรยากาศจะเป็นยังไงติดตามจากคุณอรพันธ์ขันทองคำ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะนี่เป็นบรรยากาศสดของการซ้อมแผน
การช่วยเหลือนำเด็กทั้งสิบสามชีวิตนะคะออกมาจากถ้ำ
ซึ่งต้องเรียนคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่านี่เป็นเพียงการซักซ้อมเท่านั้น
เพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นได้มีวิธีการปฏิบัติที่ ถูกต้องนะคะ

แล้วก็ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการลำเลียง ผู้ป่วยนะคะ
ออกมาจากถ้ำประมาณสามคนแล้วนะคะ
โดยหลังจากที่นำมานำออกมาจากถ้ำได้แล้วเนี่ย

ซึ่งจะไปทำการคัดแยกผู้ป่วยหรือว่าการประเมินตรวจสอบดูอาการ
ซึ่งหากรายใดนะคะที่มีอาการบาดเจ็บหรือว่าป่วยเป็นไข้
ก็จะมีการปฐมพยาบาลแต่ว่าหากมีอาการสาหัส
ก็จะมีการประเมินอาการแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลต่อไปนะคะ
ซึ่งขณะนี้ยังคงอยู่ในช่วงเวลาของการซักซ้อม
การช่วยเหลือสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำและนี่เป็นบรรยากาศสดสดนะคะ
โดยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีสื่อมวลชนปักหลักเฝ้าติดตามการซักซ้อมนี้หลายสำนักนะคะ
ซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่เองก็ด้านในยังคงมีการซักซ้อมแผนก่อนที่จะลำเลียงออกมายังบริเวณด้านนอก
อีกสักครู่นะคะคุณผู้ชมจะได้เห็นรถพยาบาลมาจอดรอที่บริเวณปากทางเข้า
ในส่วนของการเร่งระบายสูบน้ำออกจากถ้ำขณะนี้นะคะ
ต้องให้คุณผู้ชมดูสภาพฝนฟ้าอากาศตอนนี้
คุณผู้ชมจะเห็นว่าช่วงนี้นะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง
ซึ่งตั้งแต่ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาไม่มีฝนตกลงมาจนถึงขณะนี้
วันนี้อาจจะได้รับข่าวดีวันนี้หลายหน่วยงานนะคะได้มีการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ
เพื่อความหวังเดียวที่จะให้ทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
พวกเราทุกคนยังคงเกาะติดสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามได้อีกครั้งในทุกช่วงข่าว
ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีอรพันธ์ขันทองคำ
รายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายค่ะ